เมื่อไหร่ที่จะได้รับเงินสำหรับคนพิการนะฮะตามมติที่ออกมาว่าจะมอบให้คนละ หนึ่งพัน บาท ใช่
สิ้นเดือนนี้นะครับวันที่ยี่สิบเก้าพฤษภาคมจะเริ่มมีการโอนเงินแล้ว
หลังจากคณะกรรมการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการแห่งชาติ
มีมติให้ความช่วยเหลือคนพิการที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์แพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
คนละ หนึ่งพัน บาทจำนวน หนึ่ง ครั้ง
โดยจะต้องเป็นคนพิการที่จดทะเบียนตามกฎหมายว่าด้วยการส่งเสริมคุณภาพชีวิตคนพิการ
หรือว่าผู้ที่มีบัตรคนพิการแล้วก็ลงทะเบียนขอรับเงินเบี้ยความพิการต่อองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ซึ่งรวมแล้วตอนนี้นะฮะก็มี หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น รายนะครับ
แบ่งเป็นผู้มีสิทธิ์ที่มีข้อมูลจากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นประมาณ หนึ่งล้านแปดแสนราย
จากกรุงเทพมหานคร แปดหมื่นเจ็ดพัน ราย แล้วก็จากเมืองพัทยา หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบหก รายนะครับ
ซึ่งตอนนี้เองนะครับในส่วนของกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ
หน่วยงานท้องถิ่นกรุงเทพมหานครและเมืองพัทยานะครับได้มีการส่งบัญชีผู้พิการแบบครบถ้วนแล้ว
แล้วก็ทางคณะกรรมการเองมีการตรวจสอบความถูกต้อง
ก็พร้อมจะโอนเงินให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ
แล้วก็เอาไปจัดสรรมอบให้แก่ผู้พิการ
คราวนี้ได้รับ หนึ่งพัน บาทต่อท่าน หนึ่ง ครั้งเท่านั้น
จำได้ไหมคุณก่อนหน้านี้ผู้พิการก็ขอมาขอ ห้าพัน บาท
ให้เหมือนกับการเยียวยาในโครงการอื่นๆนะครับแต่ว่ามติออกมาแล้วแล้วก็
พมคือกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะฮะ
ก็เคาะอยู่ตรงนี้นะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ
ภายในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้
ก็จะได้รับการโอนเงินแล้วนะครับ
และสำหรับผู้พิการที่มีบัญชีคนพิการโดยตรง
ก็จะได้รับการโอนโดยตรง
แต่ถ้าท่านไม่มีบัญชีธนาคาร
กรปกครองส่วนท้องถิ่นอย่างเทศบาลหรืออบตจะเป็นผู้รับเงินให้
แล้วก็จะเป็นผู้จัดสรรจ่ายเป็นเงินสดให้กับผู้พิการด้วยนะครับ
คาดว่าจะมีการจ่ายให้แล้วเสร็จครบถ้วนทุกท่าน
ขณะที่คนพิการที่ไม่ได้รับเบี้ยความพิการกว่า หกหมื่น คนทั่วประเทศ
ตอนนี้สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด
โอนเงินเข้าบัญชีคนพิการโดยตรง
หรือจ่ายเป็นเงินสดให้กับคนพิการเหมือนกันนะครับ
คาดว่าจะจ่ายแล้วเสร็จภายในวันที่ สิบห้า มิถุนายน
กับตอนนี้นะฮะรัฐบาลก็ช่วยเหลือคนพิการในสี่ด้านแล้วนะ
หนึ่งก็เรื่องของเงิน หนึ่งพัน บาท หนึ่งครั้งที่มีมติไป
สองก็เรื่องของการที่คอรมอลเห็นชอบเพิ่มเบี้ยคนพิการ
แก่ผู้พิการที่ถือบัตรคนพิการจาก แปดร้อย บาทเป็น หนึ่งพัน บาท
แต่อันนี้จะเริ่มเดือนตุลาคมนะครับวันที่หนึ่งตุลาคม
แล้วก็มาตรการที่สามคือพักชำระหนี้คนพิการ

ที่กู้เงินจากกองทุนส่งเสริมและพัฒนาชีวิต พัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ

ให้ผู้ดูแลคนพิการและก็คนพิการกู้เงินกองทุน

เก้า ได้รายละไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท
โดยไม่ต้องมีคนค้ำประกันแล้วก็ไม่มีดอกเบี้ยผ่อนชำระ
ใน ห้า ปีเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็น สี่ มาตรการ
ในการช่วยเหลือกลุ่มคนกลุ่มนี้นะฮะ